คุณผู้ชมคะเราตามเจอตัวคนเจ็บจากเหตุการณ์นี้แล้วนะคะ
คือมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์คลิปนี้เอาไว้
บอกว่ามีพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งถูกทำร้าย
แต่เป็นบริษัทเก็บหนี้เงินกู้นอกระบบ
พนักงานคนนี้นั่งคุกเข่าเป็นผู้ชายนะคะ
แล้วก็โดนทำร้ายแบบโอ้โหโหดมาก
แล้วก็มีคนอื่นนั่งล้อมดูอยู่ไม่มีใครกล้าช่วย

โอ้โห นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ครับ
เตะเข้าหน้าโดนจิกหัวจนเขาล้มไปก็เนี่ยค่ะ
เอาสายแก๊สค่ะกระหน่ำฟาดไปที่หลังเขาอีกนะคะ

ใช่ค่ะตอนแรกนึกว่าเอ๊ะเป็นเข็มขัดหรือเป็นเชือกหรือเป็นอะไรเป็นสายแก๊ส
ก็มีคนอื่นนั่งดูอยู่แต่ไม่มีใครช่วยเลย
คลิปนี้ที่โพสต์เอาไว้เนี่ยมีข้อความบอกว่าเป็นบทลงโทษค่ะ
เหมือนกับพนักงานบริษัทคนนี้ยักยอกเงินบริษัท
ก็เลยถูกทำโทษด้วยวิธีการนี้
แต่เป็นบริษัทเก็บหนี้เงินกู้นอกระบบอีกต่างหาก
ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบว่าเอ๊ะบริษัทนี้มีอยู่จริงไหม
รับสมัครพนักงานแต่พอเราพยายามจะตรวจสอบไปเพิ่มเติม
ก็จะเห็นว่าพนักงานก็ใส่ชุดเหมือนกับคนที่ถูกทำร้าย
และทำร้ายในคลิปเลยนะคะ
ก็คือลักษณะเหมือนกับเป็นเครื่องแบบของบริษัท

เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจอคนที่อยู่ในคลิปแล้วค่ะ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกว่าในเอ อายุ
เขาไปพบตำรวจแล้วค่ะไปพบพลตำรวจรีกรชัยคล้ายคลึง
ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือสอทเพื่อไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ในเอนามสมมุติ คนนี้บอกว่า ตัวเอง เป็นคนถูก ทำร้าย ค่ะ เย็นครับผม ใช่ครับช่วงเย็นใช่ไหม เขาเรียกเรา มา
เป็นอดีตพนักงานบริษัทปล่อยเงินกู้ในจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์
แต่ไม่ได้แจ้งความเพราะไม่มีหลักฐาน
แต่พอเห็นคลิปถูกแชร์อยู่ในโลกออนไลน
ก็เลยเห็นแล้วว่าตัวเองโอ้โหถูกทำร้ายหนักมาก
ก็เลยมีหลักฐานที่จะมาพบตำรวจ
ในเอนามสมมุติคนนี้บอกว่าก็สมัครเป็นพนักงานเก็บเงินกู้
ที่บริษัทนี้นะคะในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
เงินเดือนหนึ่งหมื่นสองพันบาทแต่ไม่รวมค่าคอมมิชชั่น
เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ เก็บเงินจากลูกค้ารายหนึ่งไม่ได้
เพราะลูกค้าได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า

ลูกค้าไม่มีเงินค่ะไม่มีเงินส่ง
ในเอนามสมมุติคนนี้บอกว่าสงสารลูกค้า
ตกแต่งบัญชีโยกเงินลูกค้าอีกรายเอามาจ่ายให้ก่อน

สงสารรายนี้แต่กลายเป็นว่าถูกจับได้
ว่าไปแต่งบัญชีช่วยลูกค้าถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎของบริษัท
แต่การลงโทษเนี่ยโหตามคลิปก็คือโดนทำร้ายอะค่ะ
เข้าหน้าจิกหัวเอาสายแก๊สฟาดหลังฟาดตัว
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะครับ

ยังทำงานต่อจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม
สุดท้ายก็ลาออกย้ายไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด
ทำไม่ไหวแล้วจนมีเจ้าหน้าที่ไปหาที่บ้านค่ะ
ตัวเองเนี่ยไม่แจ้งความเพราะไม่มีหลักฐาน
แต่พอมีหลักฐานแล้วเนี่ยมีคลิปนี้แล้ว
ก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ดีครับ เขาพูดกับเราว่าไงมันก็ถึงทำกับเรา ก็คือเขาคือผมตอนนี้ผมก็รู้ว่าผิดอยู่ครับ
แต่คือผมไม่คิดว่ามันจะร้ายแรงขนาดนี้ครับ คือความผิดของผมนี่คือมันไม่ร้ายแรงขนาดนี้ไง ก็คือนั่งคุกเข่ากันในเปิดตามคลิปครับ เขาทำอะไรกับเราบ้าง
เขาก็เตะ ครับนานไหมเขาทำนานไหม นานอยู่ครับประมาณสักสิบกว่านาทีครับ เป็นสายยางแก๊สครับ ฟาดครับคือมันมันเป็นกฎของเขา ความเป็นกฎของเขา หลังจากเตะแล้วเขาใช้อะไรต่อ สายยางแก๊ส
แต่ความผิดมันไม่ร้ายแรงมากมันไม่ถึงขนาดน่าจะโดนเตะครับ
เขาเขาทำกับเราเนี่ยเพื่อต้องการอะไร
ต้องการ ให้คนอื่นดูว่าไม่ให้ทำตามครับผม
ตำรวจสอทก็นำตัวในเอผู้เสียหายไปที่สภ.เมืองสมุทรสาคร
ท้องที่เกิดเหตุเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับคนก่อเหตุนะคะ ครับ
พันตำรวจเอกพงศักดิ์เครือวณิชธรรมผู้กำกับสภ.เมืองสมุทรสาครก็บอกว่า
คนก่อเหตุเป็นหัวหน้าพนักงานเก็บเงินกู้นอกระบบค่ะก็เป็นเพื่อนกับผู้เสียหายเนี่ยแหละค่ะ
หลังจากถูกทำร้ายตัวผู้เสียหายก็ซื้อยามากิน นอนพักสองสามวัน
ยังกลับไปทำงานต่ออีกนะจนถึงสิ้นเดือนเดือนมีนาคมอะค่ะ
ก็คืออีกเดือนนึงสุดท้ายก็ทนไม่ไหวลาออก
รักษาตัวกี่วันมาเล่าให้ฟังนะ เขาก็แค่นอนพักกินยา หลังจากที่เขาโดนแล้วเขาไปไหนคะกลับบ้าน เชียงใหม่ กลับบ้านก็ทำงาน เขายังทำงานต่อ อยู่กับพวกนี้แหละ ก็คือหลังจากอยู่ได้ ทำงานต่อ ที่นี่ แล้วทำไมถึงไปเชียงใหม่อะ
พักหนึ่งเขาเงินเดือนออกเขาไม่ happy เขาก็ผ่อนเขา
ปล่อยคลิปออกมาเนี่ย น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ถ่ายไว้ เพื่อน
เขาไม่ช่วยเลยเหรอคะ ไม่ แล้วคนที่ทำเขาเนี่ยเป็นหัวหน้าคุมไหม ก็หัวหน้าของพวก
เขาอะแต่ว่าเขาเขาเขาสมัครใจยอมอะพอเขาสมัครใจยอมเสร็จ
หาหมอเขาก็ไม่แจ้ง ค่ะ แล้วเขาก็กลับเลยอะ
แต่ตำรวจบอกว่าก็ต้องขยายผลเพิ่มนะคะ
สถานที่ตามคลิปภาพที่มีการทำร้ายร่างกายกันเนี่ยค่ะ
เนี่ยตามภาพนี้ อยู่ในซอยศรีสวัสดิ์หมู่ อืม

แล้วก็จะเอาผิดกับคนก่อเหตุแน่นอน
แล้วขยายผลตรวจสอบด้วยว่าบริษัท
เงินกู้นอกระบบอะไรเนี่ยมันผิดกฎหมายอยู่ตรงไหนอะไรยังไง

ถ้าคุณเก็บดอกเบี้ยแพงกว่าที่กฎหมายกำหนดอันนี้มันผิดอยู่แล้วใช่ไหม
แล้วปกติก็โหดกับลูกหนี้อยู่แล้ว
นะนี่กับพวกตัวเองนี่โอ้โห ยังไม่เว้นเลยอะ